แต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบปังไม่ไหวจริง

อย่างที่ทราบช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นเขาไปลำถวายตลอดเลย
ล่าสุดนะคะถอยรถเบนท์ป้ายแดง
ร้อนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

วันพระใหญ่สุขใจที่มีเธอกลับบ้านเรานะลูก
แม่มารับแล้วแฮชแท็กน้องสุดปังค่ะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตนะคะก็โอ้ยกยวงเข้าไปแบบยินดีกันแบบว่าแน่นเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะเราก็กดซูมดูป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของสาวลาล่านะคะ
ซึ่งนั่นก็ได้แก่คุณผู้ชมดูตามนะคะ
รอเรือขีดห้าเก้าหกหนึ่งเห็นไหม

ถอยถูกวันด้วยนะช่วงนี้นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะพอเขาถอยเสร็จปุ๊บนะคะบันเทิงไทยรัฐก็โทรวีดีโอคอลไปสอบถามเลยค่ะ

ค่ะ ซึ่งเขาอยู่กับอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตานะคะทำพิธีบวงสรวงใหญ่โตมากมาย

ซึ่งอาจารย์เชียงก็จะเจิมรถให้ด้วยนะคะ

มาจากการขอพรจากองค์พระพิคเนธค่ะ

ไม่หรอกพออันนี้คือแบบ เพิ่งเพิ่งขึ้นนะคะเพิ่งอันเนี้ยอันเนี้ยได้เห็นไหม โอ้เห็น
อาจารย์ไปว่าอาจารย์หนูอยาก
อยากเปลี่ยนรถแล้วอะไรเงี้ยเดือนหน้าหนูจะได้ไหมก็คือพอขึ้นอันเนี้ยแล้วเลี่ยมทองก็คือ ไม่เกินก็ไม่เกินเดือนนะคะอาจารย์ จริงสามวันเจ็ดวันมีอยู่จริงได้แบบงงๆอะทะเบียนคันนั้นนะคะคันเก่าสี่หกก็เป็นเลขที่น้องเพชรจับมาคือเป็นเลขเกี่ยวกับลาล่าหมดเลย อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะสามวันเจ็ดวันมีอยู่จริง แปดหนึ่งศูนย์ อ่านะคะมีเลข

แต่เป็นเลขทูปของพี่หญิงทิติการค่ะ

ลูกมาขอพึ่งบารมีพ่อปู่นะคะ
ที่วัดคันธารามนะคะทุ่งอ้อจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอพรอะไรปู่ก็จะสมหวังทุกความปรารถนาค่ะ

หญิงก็ขอพรเผื่อทุกคนด้วยนะคะ
บอกว่าขอให้ลูกและผู้พบเห็นจงร่ำรวย

เปิดไทยรัฐเปิดบันเทิงไทยรัฐนี่ รวยแน่นอนนะคะ ผู้พบเห็นจงร่ำรวย
เงินทองโชคลาภวาสนาทุกผู้ทุกคนด้วยเถิดปู่สาธุแบบนี้เลยค่ะ

หนิงมีตัวเลขจากทูปที่จุดบูชามาฝากแฟนด้วยคุณผู้ชม

มีทูบอยู่สามอันในกระถางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ตัวเลขก็เรียงรายแบบนี้เลยค่ะ
ฉันมันจะพูดกลับเองอะเออ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมเลขเก้ามันกลมเหมือนเลขแปด

มันแล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ

เป็นจังหวะที่พี่หญิงเนี่ยเติมน้ำมันตะเกียง

เราเห็นในควัน แล้วปรากฏว่าควันเทียนมันลอยขึ้นมา

มันกลมหกหรือมันหัวลงมาเป็นเก้านะคะ
ก็เป็นว่าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้พอประมาณเอาแค่พอสนุกเท่านั้นนะคะ

เราเล่าไปก็ตื่นเต้นแล้วเราก็ลุ้นไปนะคะ
เพราะว่า แล้วเราก็ต้องบอกว่าเอาแค่พอประมาณ
ใช่พอประมาณนี้ไม่ได้บอกใครนะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ